ดูเวลาตอนนี้ค่ะคุณมรดีจะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
บางคนกำลังพักทานข้าวกลางวันอยู่
ดังนั้นเดี๋ยวชวนคุณมรดีชวนคุณผู้ชม

บะหมี่เกี้ยวร้านนี้อร่อยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ

ยวดูหน้าตาน่าทานถูกไหม แล้วเดี๋ยวคุณดูนะ อันนี้ให้ดูของน่ากินก่อน ค่ะใช่
แล้วไอ้สิ่งที่น่าหลอนนิดเนี่ยคืออะไร
บนโต๊ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ใส่เครื่องปรุงที่ใส่ไม้จิ้มฟัน
มันดูหล่อนน่ะชื่อร้านค่ะชื่อร้านก็ชวนหลอนแล้ว
ชื่อว่าโรงผีหมี่เกี๊ยว เออ ร้านนี้นะอยู่ข้างอยู่ในซอยข้างโรงเรียนวัดสระเกต อ๋ อ
ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเห็นไหมโรงผีหมี่โรงผีหมี่เกี๊ยว เนี่ยนะ
คือมันไม่ใช่มันเหมือนกับมันไม่ได้เป็นร้านหรอกมันเป็นรถเข็นนั่นแหละ
ตั้งตู้กระจกตั้งโต๊ะอยู่ริมฟุตปาดแล้วก็โต๊ะเนี่ยมีไม่เยอะ
มีอยู่แค่สี่โต๊ะเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
แต่เชื่อไหมเปิดร้านมาประมาณสองอาทิตย์แล้วเก้าอี้เนี่ยไม่ว่างเลย
คือคนเนี่ยไปรออุดหนุนเพียบค่ะบางวันเนี่ยนะรอคิวยาว
แล้วนี่แหละมันการันตีได้ถึงรสชาติความอร่อย
ของก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงร้านนี้
แล้วทีเด็ดเขาอยู่ที่ว่าหมูแดงที่ใช้เขาจะเลือกเนื้อคุณภาพดี
หมักให้แบบถึงเครื่องย่างด้วยเตาถ่าน
เขาทำแบบโบราณเลยนี่ในตู้กระจกที่เห็นเนี่ยนะคะ
ส่วนเกี้ยวกุ้งเนี่ยเขาจะต้องเลือกกุ้งสดตัวใหญ่พอดีคำ
อันนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยดูสิ
แล้วเกี้ยวเนี่ยเขาใส่แบบไม่อั้นเลยนะ
ทีนี้ความหล่อนที่ว่าดิฉันจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
คือมันต้องอร่อยพร้อมกับหล่อนไปด้วยกัน
นั่นก็คือไอ้พวก โลง อะ เนี่ยเนี่ยโลงขนาดเล็กเนี่ยเห็น ไหมเขาใส่อะไรคะ เครื่อง ปรุง ใช่ไหมค่ะ
เครื่อง ปรุง อา ลงสีขาวเป็นตะเกียบ ช้อน
ส่วนโรงสีน้ำตาลเป็นอะไรเครื่องปรุง

แต่เนี่ยเขาจะใส่มาแบบในโรงเรียบร้อยเลย
โอ้โหดูสิ ยังไงแล้วเมื่อกี้คุณเห็นอะไรอีกไหมอะ
คือมีเป็นโกรธเป็นโกรธอัฐิใส่ไม้จิ้มฟันค่ะ

ใช่แหมเวลาเปิดโกรธมามันก็หลอนเหมือนกันนะ
คำถามคือไอ้ทั้งหมดนี้มันผ่านการใช้งานไหม
ไม่นะคะของใหม่หมดเลยค่ะ
สั่งมาพิเศษค่ะทำมาเป็นของใช้งานสำหรับในร้านเท่านั้น
ทีนี้เราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านล่ะค่ะคุณนัชชา
คุณนัชชาก็เล่าให้ฟังว่าร้านนี้จริงเพิ่งเปิด

ก็คิดกับหลานชายว่าหลานเราจะขายอะไรดี
ขายอะไรดีนะส่วนตัวเนี่ยชอบทานบะหมี่เกี้ยวอยู่แล้ว
ก็เลยเอาสูตรของที่บ้านมาลองทำละกัน
ทีนี้ก็เลยถามคุณนัชชาแล้วไอ้โรงเล็กที่อยู่บนโต๊ะ

เขาบอกว่าอ๋อบ้านอยู่ติดกับโกดังเก็บศพในซอย
แล้วในซอยก็เป็นโรงงานทำโรงศพด้วย
เมื่อก่อนเขาจะเรียกกันว่าซอยตรงนี้เป็นซอยลงผีซอยลงผี
ทีนี้ก็ทำยังไงดีล่ะเราอยู่ใกล้กับชุมชนแล้ว

ก็เลยเอาจุดขายตรงนี้มาเป็นจุดขายของร้าน
เลยมาตั้งชื่อร้านว่าโรงผีหมี่เกี้ยว
แล้วก็เอามาเป็นพวกของใช้ในร้าน
นี่พอไปวางเรียงรวมกัน
คุณวรดีทีมข่าวของเราไปตั้งแต่ฟ้าสว่าง
ถ่ายเสร็จทำข่าวนี้เสร็จฟ้ามืดพอดีจ้ะ
หลอนเลยค่ะดังนั้น ใครอยากจะชิมเนี่ยไปได้นะคะ

เขาอยู่อยู่ตรงเขตป้อมปราบศัตรูภายค่ะ
อยู่ข้างโรงเรียนวัดสะเกด
แล้วเขาขายเนี่ยนะขายตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็น

ขายยาวไปจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
ขายวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

แล้วโต๊ะเนี่ยมันมีไม่เยอะไงมันมีอยู่สี่โต๊ะเอง

แล้วบางทีเขามารอซื้อกันตั้งแต่สองทุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวมันก็หมดร้านก็ปิดแล้ว
แต่ดีแล้วค่ะไม่ต้องขายถึงสี่ทุ่มหรอกค่ะ
ดูบรรยากาศต่างแล้วมันน่าหลอนเหลือเกิน
ก็ขายเร็วแล้วก็หมดเร็ว
ใครจะไปอุดหนุนไปได้นะคะกับร้านลงผีหมี่เกี้ยวค่ะ
ดูแล้วน่าจะหมดก่อนสี่ทุ่มอยู่แล้วนะคะ
ขายดีแน่ๆ มีมีจุดขายแบบ นี้ ค่ะ อืม